ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องรองสารวัตรจราจรสภเมืองมหาสารคาม
คือทำหน้าที่อยู่ดีค่ะคุณผู้ชมยืนโบกรถตอนเช้าอยู่ตรงสี่แยกไฟแดง
กระบะซิ่งมาค่ะชนตำรวจอย่างจังเลยค่ะ
เออคือดูแล้วมันก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะ โอ้ยชนลอยเลยอะ
แต่มันก็เกิดขึ้นเนี่ยค่ะโอ้โหค่ะแล้วก็เนี่ย
อยู่ระหว่างการปฏิบัติหน้าที่เลยกำลังโบกให้รถหยุดอยู่เลยนะคะ
ให้อีกฝั่งนึงไปแต่คันนี้มายังไงก็ไม่รู้นะคะ
เราไม่รู้เหมือนกันว่ามายังไงแล้วก็ชนตำรวจเลยค่ะ
แต่ว่าคนขับเนี่ยก็ไม่ได้หนีไปไหนนะคะลงมาช่วยค่ะ
นี่คือเมื่อเช้านี้เลยค่ะสดร้อน
จราจรที่ถูกชนเนี่ยนะคะก็บาดเจ็บนะคะ
คนขับรถคันนี้ก็คือนายอนุวัฒน์อาจเจริญค่ะ
เฉียวชนบาดเจ็บก็ต้องนำตัวตำรวจส่งโรงพยาบาลค่ะ
คือท่านก็เล่าให้ฟังบอกกำลังยืนโบกรถอยู่
แล้วเห็นแล้วแหละว่ากระบะเนี่ยขับพุ่งมาอย่างรวดเร็วก็เบี่ยงตัวหลบ
แล้วเอามือดันส่งออกไปเพื่อลดแรงกระแทก

มีเหรียญของล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าเนี่ยนะคะ
ติดตัวอยู่ตลอดแล้วก็มีพระบรมธาตุนาดูลอีกองค์
ที่ติดตัวเป็นประจำคงทำให้แคล้วคลาดจากอันตรายค่ะ

หมอก็ให้พักรอผลเอ็กซเรย์นะคะ
ส่วนคนขับรถก็แจ้งข้อหาขับรถยนต์โดยประมาทค่ะ